ล้างบาง
กินล้างบางวันนี้เรายังพาคุณผู้ชมไปกินตามรอยร้านดังเด็ดโดน
ซึ่งตอนนี้เราก็มาล้างบางกันที่ย่านตลิ่งชันกรุงเทพมหานครนั่นเองครับ
สำหรับร้านแรกที่เรามาคือร้านเด็ดแต่จะเป็นร้านอะไรและมีใครมาล้างบางกับเรา
ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการ กินล้างบาง
ผมจะพาท่านผู้ชมไปกินล้างบาง ร้านอาหารที่ดังเด็ดโดน
ในย่านตลิ่งชันครับ และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
ผมบอกได้เลยว่าต้องคุ้นหน้าอย่างแน่นอนครับ
ผมบอกเลยว่าผมสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างครับท่านผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสียง แล้วก็กลิ่น ตอนนี้กลิ่นแรงมากครับท่านผู้ชม

เปิดพ่อเอง โอ้ย
ครับนี่แหละครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านศาสตร์

ผีก็ไม่มีให้จับแล้วก็อ่างก็ไม่มีนะครับ
วันนี้ไม่ได้มาล่าท้าผีแต่ว่าจะมาล่าท้าของอร่อย ครับ
เพราะว่าได้ยินกิตติศัพท์ของรายการนี้มานานแล้วว่า อ่า
มันเฮี้ยนนักเฮี้ยนหนาใครมาก็โดนโดนโดน
เราก็เลยอยากจะลองของอยากโดนบ้าง บอกเลยว่าแขกรับเชิญที่มาทุกคนนะครับ
เสร็จรายการแล้วถูกผมมาเสกของเข้าท้องท้องป่องทุกคนครับผม
เอาสิมาสิแซกแซก หัวไม่ป่องสิครับผม พ่อครับ
ครับ ปกติปกติแล้วพ่อไปกินล้างบางที่ไหนครับ
ปกติพ่อเองก็จะไปล้างอยู่แถวเพชรบุรีดูตัดใหม่เนาะ
นนรัชดาหรือไม่บางทีก็ไปพระรามเก้าเนี่ยก็จะอยู่แถวแถว area แถวนี้แหละครับ
ผมว่านั่นไม่ใช่ล้างบาง น่าจะไปล้างตัวมากกว่า อันนั้นล้างอะไรฮะ
ไปด้วยกันไหม แต่วันนี้เรามาล้างบางครับ อะ

บางไสร้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบาง กิน ล้างบาง ใน กิน ล้าง
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านกระเพาะทองแดงร้านส้มตำยำย่างทอด
ซึ่งเป็นร้านเด็ดย่านตลิ่งชันที่เราภูมิใจนำเสนอ
เพราะไม่ว่าจะเป็นทั้งบรรยากาศการตกแต่งร้าน
โดยเฉพาะอาหารที่มีรสชาติเข้มข้นจัดจ้านถึงเครื่อง
และมีสไตล์เป็นที่สุดว่าแต่เมนูเด็ดจะมีอะไรบ้าง
ไปฟังคุณกวางเจ้าของร้านกันดีกว่าครับ คำว่ากระเพาะทองแดง
ก็มาจากคนที่ทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ

แล้วก็ส้มตำลาบส้มตำน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย

มันก็จะทำสำหรับคนที่กระเพาะเหล็ก

เราก็เลยมองว่ามารวมกันเป็นกระเพาะทองแดง

แต่เข้ามากินในร้านที่เรามีความสะดวกสบาย

อาหารที่ไม่มีในเมนูสามารถสั่งได้นะคะ

คัดสรรมาแล้วว่าผ่านทุกเมนูค่ะ

คืออะไรฮะ ครับ ส้มตำ ยำย่าง

หน้าตาน่ารับประทานมากมากมากมากมากเลยครับ

ส้มตำกะเพาะทองแดง
ครับผมเอามาเริ่มกันดีกว่าพ่อมา

อ่าฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มต้นด้วย พริก
เดี๋ยวนะ เราโกรธเราเคืองอะไรกันนะ
เรารักรักกันเหมือนพ่อลูกไม่ใช่เหรอ?
มันนี่คือเป็นซิกเนเจอร์ของทางร้านเลยคือพริกครับ

อุ้ยพริก สามสิบเม็ด นี่นี่นี่ครับ

โปะเข้าไปตรงนี้ อือหือโปะเข้าไปตรงนี้อืม

เหมือนวางบนนี้นะฮะ ดูนี่ นี่
ดูนะฮะมาแล้วนะฮะเตรียมตัว

มันมีความ เผ็ด มันมีมันมี ความ มันจากไข่มีความกรอบจากมะละกอโอ้ มันต้องเผ็ดอยู่แล้วครับพ่อพริกสามสิบ เม็ดพ่อ ฮะ
แล้วก็อื่นๆนี่รวมกันอะ มันทำให้แบบว่า ครับ
กะปิ อืมโอ้รู้สึกงั้นจริงอืม อืม อะโห เอาจริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ทานได้นิดนึง
แต่วันนี้ผมจะลองทานดูครับ อ่า เฮ้ยรสชาติ เยี่ยม อันนี้ นี่นะครับ
นี่นี่เครื่องเคียงด้วยเครื่องเคียงด้วยอืม ปลาหมึกมาปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกหน่อยปลาหมึกหน่อยอืม เออเฉียบขาดเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ก็มีเครื่องเคียงครับปลาหมึกปลาหมึกดีกว่าจุ่มน้ำจุ่มน้ำจุ่มน้ำ
เหรอโดนใจ เลยใช่ไหม ครับโดนใจมากครับกินแบบนี้เลยครับ หอมมากครับเดี๋ยวมาดูรสชาติกันครับอ่า อืม

ลดจำนวนพริกลงจากสามสิบ ครับ
เม็ดเนี่ยลดลงมาได้นะเอาเท่าที่เราเนี่ยทาน
ไหวทานได้ กันแล้วกัน นะครับแต่ว่าถ้า ได้ครับใช่ครับ
อยากจัดเต็มเนี่ยก็ต้องสามสิบเม็ดแบบนี้แหละ
อืม อืม ถ้าอยากแบบจี๊ดจ๊าด ก็ต้องสามสิบเม็ด
คลุกเคล้านะครับ ทุกท่านนี่นะฮะ เหงื่อเริ่มซิบมา
เรื่อยอ่าค่อยน่ะฮะต่ำเรียกน่าฮะ
มาแล้วนะครับ คราวนี้มันก็ต้องมีเหล่าบรรดา

เอฟ ซี ทั้งหลายก็มารวมตัวกันนะครับ
มีทั้งกุ้งมีทั้งถั่วนะ ครับใช่ ครับผม
ผมขอพริกสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ เฮ้ยเฮ้ย กลิ่นมันได้ความแบบ โบราณโบราณเลยอะ
ยำวุ้นเส้นโบราณสูตรหม่อมแม่ครับ
นึกไปถึงฝีมือแม่ฝีมือย่าฝีมือยายอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ครับ

แล้วมี พริกอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยมันเข้ากันมากต้องลองนะครับ

มีหมูสับด้วย มีหมูสับด้วยครับ
อร่อยครับ และที่สำคัญนะครับ ที่เด็ดของยำนะครับ อืม
อยู่ที่แบบกุ้งเสียบเลยครับนี่นะ ครับคั่วกรอบสดใหม่จากแดนใต้ครับอืม
อ่าครับเดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปนะครับกับเมนูนี่แหละครับ
น่าจะคุ้นเคยกับพ่อป๋องนะครับเมนูเป็ดร้องไห้
โอ้ยเป็ดร้องไห้ทำไมอะ แม่มันตีเหรอ? นี่ไงครับ
พ่อไม่ชงนมให้ครับ พ่อชอบไปจับนม นมกล่อง อ่านมกล่อง
แล้วก็เอามาให้ลูกดูด ว้ายว้าย ใช่ โอ้ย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
ดีแล้วถ้าได้ทานคู่กับผักที่ทางร้านจัดเสิร์ฟมาให้แล้ว

ร่อยเฉียบ

เขาบอกว่ากินปลากระพงแล้ว ฉลาด อ่า
กินปลาแล้วฉลาด โดยเฉพาะกินหัวครับพ่อนี่เลย เราเนี่ยเป็นคนรักพ่อ
จริงๆเลยเอางี้ถ้าเกิดสมมติว่าพ่อกินหัวเองกินหางไหมล่ะ ไอ้ งั้นผมขอกินหัวดีกว่า เราก็กินเนื้อสิครับ เออ ได้ได้ได้ได้ได้ได้ ได้ครับผม อะเดี๋ยวหนูตักให้นะครับพ่อ ได้เริ่มพ่อนี้ต้องเริ่ม

รับประทานมาก อ่าผมเอาแล้วนะ เอ้ยจัดเลยนะฮะ อ่า เอาเลยสิครับพ่อผมกำลังรอพ่ออยู่ครับ เอ้ยดูนะนี่นี่นี่ขออนุญาตดู
เนื้อฮะนี่นี่นี่เขาทอดมาแบบ นี้ เห็นไหมเนี่ย มัน ดู กรอบ แล้วนี่ น่า รับประทานมาก
ข้างในมันดูแบบเนื้อ ขาว เออนี่นี่นี่ เอาพวกสมุนไพรต่างๆนะ สมุนไพรนี่มาครบทุกอย่างนะฮะ นุ่มๆนะครับ อ่า
เรียกว่าขนมาทั้งสวนนะฮะ นะครับมีทุกสิ่งอย่างกระทงกระเทียมพริกนะฮะ อ่าครับ
มาหมดนะนี่นี่นี่มาแล้วเตรียมตัวจะเข้าสู่ปากของเราแล้ว

เป็นไงบ้างครับ อ่า ขออนุญาต เติมนิดนึง คือคนไหน
แล้วก็สำคัญคือเสน่ห์ของเขาคือ คั่ว คั่วคั่วเกลือของเขาทั้งหลาย แหล่เนี่ยเครื่อง เคียงอะใช่ ครับ
อืม อืม โหมีความหอมนะ แล้วก็มีความ กรอบๆนะครับสมุนไพร อืม
และเหลืออีกหนึ่งเมนูพิเศษครับผมนี่เลยครับ
ผัดปลาสนิทสูตรร้อยปีครับผมเป็นสูตรแบบโบราณโบราณอย่าบอกนะว่า
ทำเพื่อมาเพื่อต้อนรับรายการเรากินล้างบางแล้วคุณผู้ชมนะฮะ ใช่
ครับผม จัดมาสิครับ อ่า
เริ่มจากนี่ครับหอมแดงทอดครับผม นี่ อืม นี่มันคือสูตรโบราณเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับสูตรโบราณนี่ครับอะ โอเคครับมา โอเค
ขอพริกแห้งนิดนิด นึง ฮะเอาละครับ ได้ ครับ นี่
มาทั้งข้าว มาทั้งปลาสลิดทอดแล้วก็พริกแห้งทอด อ่า
อยากดูซิว่าสูตรหนึ่งร้อยปีจะเป็นอะไรอ่า

ตัวเนื้อปลาเขาเขาเลาะเขาเลาะก้างหมดละ ครับ
นะครับฉะนั้นก็คือทานง่ายนะไม่ต้องกลัวเรื่องว่าก้าง

สำคัญก็คือข้าวกับตัวปลาสลิดนะฮะเขาคลุกกันมาแบบ
แบบพอดีแล้วก็ลงตัว แล้วพอทานกับพวกเครื่องเคียงต่างๆอะ
เป็นข้าวผัดอีกหนึ่งจานที่ต้องบันทึกไว้ว่าอร่อยมากเนี่ยเนี่ย
มาแล้ว กลิ่นปลาสลิด อ๋อนึกว่ากินปาก
กลิ่นปลาสลิด เนี่ยมันเต็มปากหมดแล้วเนี่ยเออ เฮ้ย อ่าครับ
ร่อยจนแทบจะบรรยายไม่ถูกเลยครับพ่อป๋อง ก็ร้านกระเพาะทองแดง
เล่นจัดเต็มความอร่อยให้เราขนาดนี้ทั้งส้มตำทั้งยำทั้งย่าง
ไหนจะปลากระพงคั่วพริกเกลือที่เรียกได้ว่า
ขนความอร่อยกันมาหมดสวนเลยทีเดียวเชียว ต้องมาลองให้ได้เลยนะครับ
กับร้านเด็ดของเราในวันนี้ร้านกระเพาะทองแดง
เป็นไงบ้างครับพ่อครับ อร่อยมากครับเลยอยากจะบอกว่า
ถ้าเป็นไปได้นะฮะมาทานคนเดียวไม่ได้เลยฮะต้องชวนครอบครัว
อะไรมาทานด้วยนะฮะเพราะว่าทุกเมนูนะฮะอร่อยทุกเมนู จริงๆครับอร่อย
มากครับผมตอนนี้พวกเราก็ชิมกันหมดแล้วนะครับ ครับ
บอกได้เลยว่าร้านเด็ดในวันนี้ครับร้านกระเพาะทองแดงอร่อยเชียบ
หัวใจผูกกัน รวมพลังครกเดียว โดยทั้งสองคนจะต้องร่วมกัน
รังสรรค์เมนูส้มตำไทยซอสไข่เค็มหนึ่งในเมนูเด็ดของทางร้าน
ซึ่งเราจะให้ทั้งคู่ผูกตัวผูกหัวใจกันและสลับฝั่งกันปรุง
เรามีเวลาสำหรับทำภารกิจนี้เพียง สาม นาทีเท่านั้น หากทำได้สำเร็จ
รสชาติถูกใจคุณกวางเจ้าของร้าน คุณผู้ชมทางบ้านจะได้รับส้ม
ตำไทยซอสไข่เค็มโต๊ะละหนึ่งจานฟรีๆ
นับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม เพียงบอกว่าตามมาจากรายการกินล้างบาง
ส่วนวิธีทำจะเป็นอย่างไรนั้นไปฟังกันก่อนครับผม
การทำส้มตำไทยซอสไข่เค็มนะคะ ก็คือการทำพริกกระเทียมตำรวมกัน
ใส่น้ำตาลปี๊บมะนาวแล้วก็ใส่ซอสไข่เค็มค่ะ
ซอสไข่เค็มเนี่ยก็จะเป็นการที่ใส่ไข่เค็มลงไป
แล้วก็ปรุงรสด้วยสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
ก็มีความนัวทั้งของเอ่อไข่แดง ไข่เค็ม แล้วก็น้ำซอสส้มตำไทยค่ะ
พร้อมยัง พร้อม อ่าสัญญาณมา พร้อมครับ มา
ไปเลยพ่อไป พ่อ พ่อ เอาดิ เอาขี้ เอาเอาเอาเออเอา เอาอะไรใส่ก่อน เออ เอา เอา ไหนก่อนเนี่ยเอาอะไรยังไงก่อน อ๋ออะไรนี่ก่อนนะเอาแก เออได้ แล้วได้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเออใส่กระเทียม เรียบร้อยกระเทียมกระเทียมไปแล้วกระเทียมไปแล้ว อะไรต่อ อะไรหยิบสิหยิบสิเออเออใส่ไปยังอ่าเออถั่ว พริกพริก
ถั่วถั่วถั่วเออเอามามามามามามา ใส่ใส่ใส่ใส่กุ้งมา เออใส่กุ้งมาเออเดี๋ยวเดี๋ยว กุ้งกุ้ง กุ้งใส่ไปแล้วกุ้งใส่ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังพึ่งสิ เอาแล้วพ่อไม่ตามมาพ่อ
เอามะเขือเทศก่อนมะเขือเทศก่อน ตามก่อนเหรอ ตามมานะตามมานะ เออใส่แล้ว ตามตามพ่อ ใช่ ตามเลยพ่อ
ตำแล้วตำแล้วโอเคกำลังตีกำลังดีเอา เฮ้ยเฮ้ยไข่เค็ม โอ้ย
เค็ม อะไร ไข่เยี่ยว ไข่เยี่ยวมาเขาไม่ใส่ พริกแห้ง พ่อไอ้นี่ไข่แล้วนะ ไข่เยี่ยวม้าใส่เปล่า พริกแห้งพริกแห้ง
ใส่สี่เม็ดจะบ้าได้ไงเขาไม่ใส่ปลาน้ำปลา มะละกอลงมะละกอลงเลย มะละกอ
เอาลงเลย เฮ้ย เฮ้ยแซกเว้ย
มาแล้วมาแล้วไอ้แจ็คชิมหน่อยเว้ย

ก็อยู่ตรงนี้ไงช้อนอยู่นี่
โอ้ยมึงอยู่ เฉยๆสิวะ แล้ว เออเออ
ก็แค่นั้นก็จบแล้วโถ โอ้ย โอ้ย เป็นไงวะ

กระเพาะทองแดงนะครับผมนี่คือหน้าตานะครับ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
ร้านเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม มีทั้งส้มตำ ยำ ย่าง ทอด อย่าพลาดที่จะมาล้างบางกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านดังนะครับในย่านตลิ่งชันครับผม ขอนแก่นครับผม คนที่ไหนเนี่ยเหรอ ตลิ่งชัน โอเค ครับผม และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านดังนะครับในย่านตลิ่งชันครับผม

ดูป้ายดีๆครับ สองริมทางครับ ครับ อ๋อตองอ๋อตอเต่า

แก่มาแล้วนี่ก็เป็นแบบนี้ครับหูตาไม่ค่อย
ดีเลอะเลือนไปหมดแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยแต่พ่อกินปลาประจำเลยนะ
โดยเฉพาะทั้งพ่อและที่บ้านเนี่ยเมียพ่อลูกพ่อเนี่ยกินปลาอย่างดีนะ
ปลานึ่งซีอิ๊วปลาทอด ปลาอะไรกินปลาตลอดเลยนะอ่าครับ
แต่บางทีคนเนี่ยชอบไปเมาส์กันชอบไปว่ากันว่า
ว่ายังไงครับ ว่าพ่อเนี่ยแบบว่าให้ลูกกินแต่ปลากระป๋องอะไรแบบเนี้ย
ปลากระป๋อง อ่าปลา อ่าครับ ปะกินปลา เราอะให้เขากินปลา
แต่คนเนี่ยชอบไปว่ากินปลากระป๋องแต่ ไม่ใช่ปลากระป๋องมันคือกินปลากับป๋อง อ่า
พ่อป๋องเนี่ย กินปลากับพ่อป๋อง เออ ใช่คนมันชอบเข้าใจผิดคนแถว

ไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋อง

หรือพ่อกระป๋องก็ตาม
หลายป๋องแล้วงงงงง
ไม่เป็นไรครับทิ้งปลากระป๋องไปเลย
เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่ต่องริมทาง
ที่มีทั้งอาหารรสชาติจัดจ้านคุ้มค่าคุ้มราคา

ว่ากันว่าหากได้ลองมาชิมฝีมือของที่นี่แล้ว
ใครก็ต้องบอกว่าต๋องริมทางดีเกินกว่าคำว่าริมทางครับผม
ที่มาผมชื่อต่องเนี่ยจริงผมชื่อต้อง
แต่ชื่อต้องเนี่ยมันจะจำยากเปลี่ยนมาเป็นชื่อต่องดีกว่า
เดิมทีนะครับเราทำร้านอาหารใหญ่มาก่อนนะครับ
แล้วก็เจอกับวิกฤตการณ์โควิดนะครับ
ก็เลยทำให้เราต้องปรับปรุงตัวนะครับผม
ก็เลยมาทำเป็นร้านกางเต็นท์ขายครับ
คอนเซปต์ของร้านนะครับก็คือใช้วัตถุดิบที่ดีนะครับ

สาขาราชพฤกษ์นะครับตลิ่งชันนะครับ

ต่องริมทางครับต้อง confirm ว่าอร่อยเฉียบครับ

เดี๋ยวมาเริ่มที่เมนูแรกของของเราเลยดีกว่าครับ

คือนี่ครับไข่ข้นเนื้อปูก้อนครับ
ข้นเนื้อปูก้อนใช่ครับโอ้โหเอาแค่ตรงนี้ก่อนเอาที่หน้าเห็นก่อนนะตายก่อนนะ
สีเหลืองอร่ามมากแล้วก้อนที่เป็นเนื้อปูอ่ะงมากอ่ะ

บ อื้อหือดูสิครับ ขอน้ำนิดนึงนะ
ปกติจะไม่เห็นเนื้อปูจัดใหญ่ขนาดนี้ครับ ใช่ครับ ใช่เนื้อปูใหญ่ มากนะ

บางร้านนี่เล็กนิด เดียว ยังไม่ยัง ไม่ยังไม่ใส่ น้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนนะ อ่า นี่นะนี่นะ โอ้ยเต็ ครับผม โอ้โห อยากกินมากเลยตอนนี้
ช้อนอะ อืม เป็นไงล่ะครับพ่อ ฟินไหมครับฟินไหมครับ โอ้โหมันเหมือนกับเหมือนแบบมันหลุดจากตัวแล้วมันร่องลอยไปบนอากาศ อยู่บน เฮ้ย
มันมีความเป็นปูแล้วพอปูกับไข่มันอยู่ในปากเราอะครับ
มันอร่อยมากอะ แล้วก็ปูเขาแบบเนื้อแน่น ครับผม
แล้วก็สดมากนี่กินโดยที่ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะ
แล้วไข่เขาอะรสชาติมันกลมกล่อมมาก อืม อืม ครับ เดี๋ยวต้องลองชิมดูนะครับ
อ่าโอ้โหนี่ โอ้ปูชิ้นใหญ่มากครับ โอ้ย จริง
น่าสะออนมากเลย ครับผม ผมแปลไม่ได้หมายถึง น่าสะออน
นี่ครับใหญ่จริงๆเชียวนี่ ผมบอกเลยว่าน่าจะฟินมากเลยครับ อุ้ย
ดีมาก คือไข่อะมีความแบบมีความหวานครับ แล้วก็บวกกับเนื้อปูเนื้อปูก็ อืม
มีความหวานมีความนุ่ม มีความหอม ส่วนน้ำจิ้มก็กำลังพอดีไม่เผ็ดครับ มีความเปรี้ยวมีความแบบอมหวานนิด คือกิน อืม อืม โอ้โห

ยังไงวะแซกเอ้ยเออถ้าเกิดพ่อลูกไม่รู้จักแบ่งปันกันอะ เอ อ รู้รู้ รู้รู้ เออโอ้ ยนี่ ขี้งกงกของกินซะด้วยอืมอือหือ อะ นิดนึงก็ได้อะ ปกติแล้วผมจะไม่ให้ใครง่ายนะ ครับนี่ ชิ้นโตๆหมูกรอบคั่วพริกเกลือครับมาชิม ดูครับ โอ้นี่ นี่นี่นี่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

ใช่ครับมีพี่ มีพี่แจ็ คมีพ่อป๋องอ่ามีแจ็คแฟนฉัน

ดู Google เดินเฉียดยังไม่เคยเลย

คือน้ำซุปแบบ หอมพริกไทยแล้วก็หอมกระเทียมมาก

ม อืม อืม โอ้ยอี ซ่ามึงดู อร่อยอืม เก็บ

ของน้ำซุปได้กลิ่นกระเทียมแล้วก็พริกไทย
อืม เป็นไง อืม มามา นี่นะครับ

รสชาติมันจะ มีกลิ่นพริกไทย โอ้ย
นะแล้วก็น้ำซุปก็รสชาติรสชาติดี อ่า
คราวนี้หมูซี่โครงเนี่ยไม่ได้เปื่อย

มาที่เมนูต่อไปครับผมนี่เลย
มาม่าผัดพริกไข่ข้นทะเลครับ

ขออนุญาตนะครับ โอ้โหคือน่ากินมาก ปลาหมึกก็ตัวใหญ่ครับ
แล้วกุ้งก็แบบใหญ่มากเนื้อแน่นมาก
เฮ้ยโอ้โหคือที่เตะจมูกเลยนะแล้วรู้สึกชอบเลยนะ
กลิ่นหอย กลิ่นหอย ในจมูกเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ผมอยากให้พ่ออธิบายออกมา
กลิ่นหอยเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นที่มันเป็นกลิ่นแบบมีกลิ่นทะเลนิดๆซึ่งเรารู้สึก ว่ามันเหมาะกับเขา อ่า
ครับ ต้อง ล้างอะทำไมล้างอะ เออซึ่งถ้ามันอยู่ในปากเรามันน่าจะอร่อย มาก เออ
เค็มมากเลย ล้างด้วยอะไรครับพ่อ ก็ต้องล้างให้สะอาดก่อน
ก็ล้างด้วยน้ำสะอาดครับเอ อล้างด้วยน้ำสะอาดนะฮะสักสองน้ำ อ่า
ผมว่ามันยังไม่สะอาดพอครับ เก่งนะ นี่ดูนี่อืม
น่าตบโต๊ะครับขอเบิ้ลแบบนี้ขอเบิ้ล ครับ หอย
เต็มปากเต็มคำแล้วก็มีไข่อีกเพิ่มความมันเข้าไปอีกอ่าครับ
อร่อยมากเลยบอกว่าถ้ามาร้านต๋องต้องสั่งเมนูนี้ โอ้โห ดูอร่อยน่ากินจริงๆ
เพราะเขาจัดเต็มในเรื่องของวัตถุดิบใส่ใจเรื่องของรสชาติ
แถมมากับราคาที่คุ้มค่า คุ้มราคาแบบนี้ต้องมาชิมให้ได้แล้วล่ะครับ
ร้านต๋องริมทาง ตั้งอยู่ริมถนนราชพฤกษ์ในโครงการปลาอยู่เย็น
เปิดบริการทุกวันเวลา สิบโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ใครที่อยากลองอาหารทะเลแนวสตรีทฟู้ดรับรองว่าที่นี่ไม่ทำให้ผิดหวัง
แน่นอนครับเฉียบชิวละ บอกได้เลยว่าร้านดังนะครับ
วันนี้นะครับร้านต๋องริมทางนะครับ ครับ อร่อยเชียบ
ครับท่านผู้ชมครับและในช่วงหน้านะครับ
เราจะไปต่อกันที่ร้านโดนครับผม อ่า ร้านโดนที่ว่า นี้นะฮะ
บอกเลยว่าไม่ได้หากินง่ายๆนะฮะเป็นร้านกุ๊กช็อป อ่า
รู้จักไหมกุ๊กช็อป รู้จักแต่กุ๊กกุ๊กกูหรือกุ๊กกุ๊กไก่อะไรประมาณนี้
อันนี้ร้านกุ๊กช็อปเดี๋ยวพาไปกินร้านนี้ว่าเป็นยังไง
ต้องมาติดตามกับร้านโดนครับ ไปเลยฮะ ไปเลยครับ ไปดีครับ
เดิน ไปสิครับ ไปเนี่ย เราไปก่อนดิ ไปกล้องไปก่อน
ไม่เป็นไร เราไปก่อนเออเราไปก่อน เดินไปดีกว่า
ไม่บางทีเราต้องเปลี่ยนรูปแบบรายการให้กูดูไปก่อนแล้วเราค่อยไป ครับ
กินล้างบาง
พ่อ โอ้ยไปไหนมาเนี่ย ก็ไปสีลมไงครับพ่อ
สีลมไหนแล้วนี่ เอ้ามันมีกี่สีลมอะ
ก็เนี่ยสีลมภัตตาคารที่นี่ ไง ผมก็ ไปสีลม
ไปสีลมผมก็ไปสีลมเนี่ยครับ สีลมไม่ได้ค่ะเขาย้าย
สวัสดีครับ ย้ายมาแปดปีแล้วรู้ไว้ซะด้วยนะคะ

ก็ไม่น่านะแต่ไปไปแล้วไม่เจอ โอ้

ดูก่อนสิครับว่าร้านนู้นน่ะของเดิมที่นู่นใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่นี่แล้ว นะครับ อะสงสัยเรื่องอะไรฮะ
ไออาหารที่เราจะมากินวันนี้อะไรนะกุ๊ก ช็อป ก็คือ กุ๊กช็อป
พี่อาจจะให้คำตอบได้ไม่ดีให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างพี่กล้วยบอกดีกว่า
กุ๊ก ช็อปคืออะไรครับ พี่ กุ๊กกุ๊ก ช็อปนี่คือเป็นอาหารฝรั่งสไตล์จีน
จะเป็นร้านอาหารแบบให้คนจีนมาทำแล้วก็ดัดแปลงมา
ก็เลยเรียกสไตล์กุ๊กช็อปค่ะ
เรื่องของการเปิดสีลม ภัตตาคารเปิดมานานยังครับพี่กุ้งอ๋อ
สีลมภัตตาคารเปิดมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะจากโอ้

พันกว่าปีแล้วนะครับ ผมไม่ ถึงนะครับ ยังยังไม่ ถึง พันซ้ายพันขวาก่อน
นี่ พันซ้ายพันขวาเป็นไง เนี่ย ยัง ยังไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อย ได้ โอเคก็
ลูกค้าบอกว่าเคยมาทานตั้งแต่เขาเด็กๆตัวเท่าโต๊ะอย่างเงี้ย
เคยมาทานที่นี่ ใช่ค่ะ โอ้โห อายุหนึ่งร้อยปี คราวนี้จุดขายจะไม่ร้านเนี้ย
เปิดมาแล้วขายดิบขายดีขนาดนี้นะครับ อ๋อจุดขายของเราก็
น่าจะเป็นเน้นคุณภาพแล้วก็เป็นอาหารดั้งเดิมอะค่ะสไตล์ กุ๊กช็อปดั้งเดิม อืม ครับ
เมนูแนะนำหรือเมนู signature ของเราเลยเนี่ยก็จะเป็นสลัดเนื้อสัน ครับ
แกงกะหรี่ไก่ขนมปังซึ่งซึ่ง เน้นที่ต้องทานกับขนมปังนะคะ อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ pork chop สมัยก่อนเขาเรียก pork chop หรือซี่โครงหมูตัวเดียวกัน แต่ชื่อ อ๋อ
แล้วก็สลัดเนื้อสันสตูลิ้น สเต็กเนื้อ สเต็กเนื้อ นี่ก็จะแตกต่างกับที่อื่น ครับอือ หือ
ครับ ค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวต้องลองชิม
ดังนั้นผมขออนุญาตนะฮะรบกวนพี่กล้วยนะฮะจัดเมนูโดนมาให้พวกเราหน่อยนะครับ

ว้าว อาหาโวโหย โอ้ย มาเต็มมากอะ โอ้โห น่ากินมากครับ
อาหารแบบอะไรนะกุ๊กกุ๊กอะไรนะพ่อ เขาเรียกว่ากุ๊กช็อปเริ่มต้นเมนูแรกก่อนเลยไหม
แกงกะหรี่ไก่อ่าไซส์ใหญ่เนี่ยอันนี้ต้องกินด้วยกัน
นี่ถือเป็นเซตนี้นะ อันนี้แกงกะหรี่ไก่ขนมปัง
เนยแล้วก็อาจารย์นี่นะ เซตนี้ อันนี้ ไก่หรือว่าไอ้นกกระจอกเทศนะครับ
มันใหญ่ขนาดนี้ครับ ใหญ่ มากครับ ชิ้นใหญ่มากดู นี่โอ้ ยดูดูดูดู
ชิ้นใหญ่จริงๆอะ นี่นี่ นี่อื้อหือนี่นี่นี่อื้อหือ น่ากินมากน่ากินมาก น่องใหญ่มากครับ เราเริ่มดีกว่าครับ
เอาสิครับลุยกันเลยฮะ นี่เขาบอกว่าให้เริ่มต้นด้วยการ มา
เอาขนมปังก่อนเนอะนี่เดี๋ยวพี่หยิบให้หนึ่งชิ้นสำหรับทาง ด้านน้องแซคขอบคุณ ครับ
อะจัดการก่อนเลยเออ นี่ครับ ลองดูนะครับ
นี่อืม อ่าอันนี้ก็ตักนี่นะครับอ่า ครับ
ชิ้นนี้ตั้งใจตักเลยเนี่ย เออนี่ อ่าโอเค โอ้ยขอบคุณครับนี่
คราวนี้ก็นี่เขาเรียกอาจารย์นะนี่นี่นี่เออ เอาแล้วนะเริ่มมานะ
ไปก่อนเลยนะ นี่นะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับ เอาเลยครับพ่อ
หรี่ไก่นะฮะนี่
คือเหมือนจะไม่เข้านะ แต่มันเข้ากันเฮ้ยอร่อย ครับ

เนย กับขนมปัง บอกกับน้ำแกงแกงกะหรี่ไก่อะ อ่า อืมเนี่ย
คือมันมีรสชาติที่ดีมาก เออโอ้โหนี่โดนมากฮะแจ๋วเลยอะ จ้า เดี๋ยวมาที่เมนูต่อไปนะครับ ซี่โครงหมูฮอก

มารวมในจาน เดียวกัน่ แล้ว ใช ที่แตกต่างจากที่อื่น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

เกินลิ้นเดียวแน่นอน และร้านโดนในวันนี้นะครับ สีลมภัตตาคารบอกได้เลยว่า อร่อยเฉียบ
สำหรับร้านโดนประจำวันนี้ สีลมภัตตาคาร เปิดให้บริการวันพฤหัสบดีถึงวันอังคาร เวลา สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม
มาชิมกันครับว่าอาหารยุโรปในสไตล์คนจีนนั้นจะอร่อยแค่ไหน
เป็นไงครับพ่อวันนี้ครับมากินล้างบาง
แซกเอ้ยขอบพระคุณมากขอบคุณมากขอบพระคุณจริงๆ
โหต้องบอกว่าอิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารจริงๆ
ทั้งเด็ดทั้งดัง ทั้งโดนสามร้าน อ่า

มาของมาอีกเลยฮะแต่ครั้งหน้าเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมว่า
อยากให้แซคแล้วก็ทีมงานเนี่ยช่วยไปเส้นแบบรามอินทราหน่อยได้ไหม
เส้นรามอินทราเส้นเนี้ยรามอินทราเนี่ยแถวเกษตรนวมินทร์เนี่ย

มันเป็นร้านที่เจ้าของร้านเขาจัดรายการผีๆน่ากลัวน่ากลัว

เออผ่านไปเส้นนั้น แวะมาบ้าง เอ อ่า ครับผม

วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ

นบป๋องกพลนะครับวัน นี้ที่มาร่วมสนุก ครับผม
กับรายการกินล้างบางนะครับผมอ่า
และครั้งหน้านะครับผมจะไปตะลุยกินร้านดังเด็ดโดนที่ไหนกับใคร

บางใสล้านใสที่ว่าเด็ด เมนูไหนที่ว่าแซ่บ
เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ ตามไปให้หมดบาง

บางสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ

และในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางไปถึงสามร้าน
ที่ร้านเด็ดดังโดน

มีทั้งไทยจีนฝรั่งเรียกได้ว่า
ครบครันอร่อยจุกไปถึงเสาหน้าเลยล่ะครับ

ครับผม

ล้างบาง โอ้โห

ช่อนมาประชดเลยร้านเนี้ย อ๋อ

บัดซบซบซบ
กินล้างบาง